ค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบสาม ค่ะเหล่านักธุรกิจนะคะทยอยเข้าร่วมการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่

จากรัฐมนตรีหลายท่านก่อนสัมมนากลุ่มย่อยค่ะ
เราไปติดตามนะคะจากคุณณัฐนิชาดอนสุวรรณ

สำหรับงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศในปีนี้
โดยประธานกรรมการหอการค้าไทย
ได้เน้นย้ำให้สมาชิกของหอการค้า
ให้ความสำคัญกับการนำนวัตกรรม
เข้ามาประยุกต์ใช้ในการประกอบธุรกิจค่ะ
เพื่อสร้างมูลค่าให้กับสินค้า
สมาชิกหอการค้าไทยแต่งกายด้วยผ้าไทย

ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานี
เข้าร่วมการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ
ครั้งที่ สามสิบสาม อย่างเป็นทางการรวม สองพัน คน
โดยมีนายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีกล่าวต้อนรับ
และไฮไลท์ของงานในช่วงเช้านี้
คือการกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อนวัตกรรม

ประธานกรรมการหอการค้าไทย
ซึ่งเน้นย้ำให้สมาชิกเห็นถึงความสำคัญ
ในการนำนวัตกรรมเข้ามาใช้ในการประกอบธุรกิจ
พร้อมกระตุ้นให้สมาชิกหอการค้าไทย
ให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการจัดทำโครงการต่างๆ

ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับฐานราก

นอกจากนี้ยังมีการปาฐกถาพิเศษเรื่อง
กระทรวงมหาดไทยกับการเพิ่มศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจ

โดยนายสุธีมากบุญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ตรฐานของเกษตรและอาหารค่ะ
สำหรับการรักษาความปลอดภัยนั้น
ด้านสถานที่จัดงานมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
มาตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มงวดค่ะ
จะสังเกตเห็นค่ะว่าการจัดงานสัมมนาหอการค้าในปีนี้
สมาชิกหอการค้าได้แต่งกายด้วยผ้าพื้นเมือง
เข้าร่วมการประชุมซึ่งแสดงให้เห็นถึง
ภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดอุดรธานี

และยังเป็นการเปิดโอกาสทางการตลาดให้กับสินค้าด้วยค่ะ
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่ว
เส้นหมี่มัดย้อมคลามสีน้ำเงินเข้ม
เป็นเอกลักษณ์ของผ้าทอมือจังหวัดอุดรธานี
แต่ละเส้นจะถักทอเรียงร้อยอย่างสวยงาม
ตามภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้าน
ตำบลนาข่า อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี

สำหรับผู้ที่เข้าร่วมประชุมหอการค้าทั่วประเทศ

ได้รู้จักฝีมือของชาวอุดรธานีมากขึ้นด้วย

สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ผ้าทอหนึ่งพื้นต้องใช้เวลาทอประมาณสองสัปดาห์
หนึ่งวันจะทอได้เพียง ห้า เมตร
เพราะต้องการความประณีตที่ค่อนข้างมาก

แทบทุกครอบครัวจะมีกี่ทอผ้าไว้ที่บ้าน
ตามแบบวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวอีสาน
หลายครอบครัวยึดอาชีพทอผ้าเป็นอาชีพเสริม
หลังจากที่ผ้าทอมือเริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ผ้าทอส่วนใหญ่ของจังหวัดอุดรธานี
จะถูกส่งมาขายที่ตลาดบ้านนาขาแห่งนี้ค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็เพื่อความเข้มแข็งทางการตลาด
ในการต่อรองในเรื่องของราคาค่ะ
และในอนาคตนะคะที่ตลาดแห่งนี้
จะกลายเป็นศูนย์ค้าส่งและค้าปลีกในอนาคตด้วยค่ะ
ชาวบ้านที่นี่รวมกลุ่มกันนำผ้าทอพื้นเมือง
มาขายที่ตลาดบ้านนาขามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านค้า
มีลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
แวะเวียนมาไม่ขาดสาย
เริ่มแรกก็มีไม่กี่ร้านค้าเองนะครับ
ซึ่งตอนนั้นจะเป็นร้านขายผ้าเม็ดนะครับ
เรื่องของการทอผ้าตรงนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ
ก็คือจะเป็นรายได้เสริมจากการทำนานะครับเราจะ
เราจะมีการ ทอผ้านี้ขึ้นนะครับ
ก็หลังจากที่เรามีการทำนาเสร็จสิ้น
เราก็ได้ ขยายศักยภาพของชุมชนขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ
เรื่องของการ แปรรูปตรงนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าไหมผ้าฝ้ายชาวนาขาของเราเนี่ย
จะมีการ ทอเป็นกิจลักษณะนะครับ
ก็คือในช่วงของ ของ เราที่มีงบมาให้นะครับ
จะเป็นงบประมาณที่ ทางหน่วยราชการนะครับ
เขามาสนับสนุนส่งเสริมให้
ความสวยงามและเรื่องราวที่ถ่ายทอดลงบนผืนผ้า
ผ่านลวดลายต่างๆทำให้ผู้ประกอบการมองว่า
เป็นจุดเด่นของผ้าพื้นเมืองที่นี่
แต่ควรจะมีการปรับรูปแบบให้ทันสมัยยิ่งขึ้น
เพื่อเป็นโอกาสในการก้าวเข้าสู่ตลาดโลก
ปัจจุบันนี้วัยทำงานมาซื้อไหมซื้อฝ้าย นะครับผม
เพราะว่ารูปลักษณ์มันดูดีขึ้นสวยขึ้นนะครับผม
รูปแบบที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ
หรือทำแพทเทิร์นอะไรต่างถูกออกถูกใจ
หรือการตกแต่งเกี่ยวกับลวดลายต่างๆเนี่ย
ก็ไม่ล้าสมัยเกินไปนะครับผม
จึงเป็นโอกาสที่ตลาดผ้าพื้นบ้านเราเนี่ย
จะขยายไปได้นะครับผม
ธุรกิจจำหน่ายเสื้อผ้าพื้นเมืองที่ตลาดนาคา
เติบโตเฉลี่ยปีละประมาณ สามสิบ ล้านบาท
หรือขยายตัวร้อยละสามต่อปี
ปัจจุบันผ้าย้อมคลามเริ่มเป็นที่นิยม

โดยเฉพาะกลุ่มประเทศยุโรปและญี่ปุ่น

ผู้ประกอบการเองก็ตระหนักดีว่า พวกเขาต้องเร่งพัฒนาทั้งการออกแบบเสื้อผ้าสำเร็จรูป และการออกแบบลวดลายให้เล็กลง เพื่อให้สามารถนำไปตัดเย็บได้โดยที่ลวดลายยัง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นอกจากผ้าทอพื้นเมืองที่นำมาจัดแสดงในงานนี้แล้ว
ยังมีการประชาสัมพันธ์ถึงสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อ

โดยคาดว่าระหว่างการจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ
ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ก่อให้เกิดเม็ดเงินสะพัดในจังหวัด

ณดิชาดอนสุวรรณข่าวไทยรัฐทีวี
สดจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ก็เป็นการรวบรวมนะคะสำหรับข้อเสนอ
แนวทางภาคธุรกิจต่างยื่นต่อภาครัฐนะคะ
เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ของภาครัฐต่อไปด้วยค่ะ